คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ใช้สิทธิตามโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งนี่คือเราจ่ายครึ่งเดียวรัฐบาลเขาจ่ายให้แม่ค้าอีกครึ่งหนึ่ง
ดราม่านี้มันเกิดขึ้นจากร้านยำแห่งหนึ่ง ค่ะ
มีหญิงสาวไปซื้อแม่หิวหรือเปล่า

ยำกุ้งสดไข่แดงเข็ม

แต่ต้องได้ของเท่าร้อยสิบบาทใช่ไหม

นี่คือภาพของยำกุ้งสดไข่แดงเข็มครับ
วัตถุดิบก็มีกุ้งกุ้งสดนะฮะ

ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง
ราคายำเนี่ยร้อยสิบบาทพอใช้สิทธิลดไปครึ่งราคา

แต่ปริมาณอาหารที่ได้มันน้อยลงไง

มันน้อยลงเธอจึงตั้งคำถามว่า
เมื่อใช้สิทธิคนละครึ่ง
เลยได้อาหารมาแค่ครึ่งเดียวใช่หรือไม่
แล้วเธอก็ติดแฮชแท็ก

แต่เราคิดไปเองคนเดียวว่ามันน้อย

ชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างเข้ามาตำหนิแม่ค้า

ขึ้นราคาเองนะฮะนะครับ
คือเงินวันรุ่งขึ้นท่านก็ได้จากรัฐบาลแล้ว

เสียดายนะไม่ได้บอกมาในเฟซไหน
ว่าที่ไหนยังไง วันหลังปักหมุดให้หน่อย
นะฮะโอ้โหไม่น่าเลยอย่าทำแบบนี้
โครงการดีเขาได้รับการตอบรับ
ใช่นะคะอันนี้ต้องไปพาณิชย์จังหวัดใช่ไหมคะ